ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ สุภานีคชพันธ์สมโพธ ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะเจอกันวันศุกร์สุดท้ายแล้วนะคะของสัปดาห์นี้ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับหลายคนที่ยังคงจะต้องเผชิญกับช่วงของยามค่ำยามเย็น
วันศุกร์เลิกงานแบบนี้รถติดฝนตกมากันครบเลยค่ะ โอ้โหแย่เลย

ดูรูปได้เลยว่าผมวิ่งแบบโอ้โหเนี่ยดูสิ

นี่นะครับก็ก่อนจะวิ่งเข้ามาจัดรายการเลยเนี่ย

วิ่งวิ่งไทยรัฐไทยรัฐ อยู่เส้นวิภาวดีนะคะ
รถติดมากฝนก็ตก

เราจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยรถติดอย่างนี้
บอกวันนี้คูณไปเลยสามชั่วโมงสี่ ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน คุณชู วิทย์อันนี้คือภาพย้อนไป เมื่อ ห้า นาที ไม่ เกิน นี้ นะ ใช่ใช่ค่ะ อ้าวเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยเนี่ยเผาแล้วก็มาจัดอยู่ที่เนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวเองอะเนี่ ยครับก็ก่อน หน้านี้ ไม่ถึง สอง นาทีนี่แหละครับ แล้วคุณนิวดูสิครับผมอยากจะให้ดูสิว่าท่านผู้ว่าท่านอัศ

เมืองเนี่ย ท่านให้สัมภาษณ์ว่ายังไง มีอันนี้ต้องดูฮะเนี่ยนะวิ่งเข้ามาเนี่ยยังหอบอยู่นะ ค่ะมีด้วย
ท่านผู้ชมคงไม่ว่าผมนะเพราะผมก็แก่แล้ว
คุณชูวิทย์ไม่สบายด้วยนะคะเนี่ย
ไม่สบายนะนี่มันยังมีเลือดของสื่อมวลชนนะเนี่ย
ค่ะเข้มข้นมาก เนี่ยนะแล้วก็เข้าห้องส่งแล้วก็มาที่นี่แหละครับ

ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนว่าเราทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ก็อยากจะยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าคงไม่ท่วมแล้วนะครับ
อ้าว แล้วมันท่วมไหมเนี่ยท่านผู้ว่าบอกเมื่อวานนี้
ผมไม่ได้มาจับผิดนะคุณนิวนะ แต่ไอ้ของอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าท่านผู้ว่าไม่ควรพูดก่อน ค่ะ
อันนี้นะไม่ควรพูดก่อนเลยครับบอกว่าไม่ท่วมแล้วรับประกันไม่ท่วมไม่ท่วมแน่ไม่
ไม่คิดว่าจะไม่ท่วม คือไม่ต้องพูดหรอกครับ เพราะว่าเราเนี่ยคนกรุงเทพรู้ดี

เจอมาอยู่เป็นประจำและก็เจอกับผู้ว่าทุกท่าน
นโยบายเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องหยิบยกมาล่ะ

มีรูปให้ดูนี่ฮะก็ต้องมีรูปให้ดู
เพื่อไปยืนยันกับท่านผู้ว่าว่าแหมมันก็ยังท่วมอยู่นะ

ดูหน่อยสิครับวันนี้นะนี่ของวันนี้นะ วันนี้ก็ยังท่วมอยู่นะครับ โอ้โห

เมื่อวานท่านว่าท่านว่าว่าก็คงจะไม่ท่วมแล้วล่ะ
อันนี้เราเข้าใจท่านไม่ได้มาจับผิดอะไรแต่อย่างใด
อุโมงยักษ์ก็สร้างอยู่ห้างอุโมงนะครับ
ไอ้ที่มีปัญหาอุโมงยักษ์และอุโมงระบายน้ำที่เมื่อวานผมบรรยาย
แห่งแต่ละแห่งหนึ่งมันครอบคลุมพื้นที่แค่๓๔ตารางกิโลเมตร

กรุงเทพมีพื้นที่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรครับท่านครับ

ดังนั้นการท่วมเนี่ย กรุงเทพมันก็ครอบคลุมอยู่ไม่เยอะหรอกครับ
อุโมงหนึ่งถ้าอุโมงยักษ์เสร็จก็อาจจะพื้นที่สักยี่สิบสามสิบตารางกิโลเมตร

ถ้าจะมีทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรคุณนิวว่าจะต้องมีกี่สิบอุโมงค์

ว่าต้องมีถึงห้าสิบหกสิบอุโมงนะ
ซึ่งเงินมหาศาลแบบนั้นกอทมคงจะหาไม่ได้หรอกครับ

และกลับกันของเราเนี่ยคงไม่ดีแต่ถ้าพี่น้องต่างจังหวัดที่เขาทำไล่ทำนาเขาอาจจะชอบก็ได้
อยากให้มีฝนฟ้าตกลงมานะคะ
อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าเราคนกรุงอย่างผมจะวิ่งนะครับ
ก็ไม่ทันผมก็วิ่งแล้วครับไม่ทันผมก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
พี่น้องทุกคนก็เหมือนกันแหละครับเช้าออกมาทำงานทำไมทันก็ขึ้นรถตู้
รถตู้ บี ที เอส บี ที เอส มาขั้นรถมอเตอร์ไซค์ รถทุกอย่างเอาหมดแล้วครับ
เพื่อไปอะไรฮะไปสัมผัสนิ้วให้ทันเวลา

เวลาเข้างานฮะก็อย่างนี้นะก็ต้องบอกท่านบริษัทห้างร้านต่างว่าต้องให้เวลาเผื่อเขาหน่อยนะ

ไปเข้าสายก็ไปหักเงินเพราะว่าเรื่องฝนฟ้าเนี่ยท่านผู้ว่าพูดแล้วก็ท่านก็เสียงอ่อยนะน่าเห็นใจท่านนะ

เพราะถ้าเรื่องจับผู้ร้ายท่านคงเก่ง

เมื่อวานนี้ผมก็เห็นใจท่านนะท่านไปยืนอยู่ข้างถนนแล้วไปโบกใบโบก
จริงท่านคงต้องมีผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำนะครับผู้อำนวยการส่วนต่างมายืนอยู่ครอบคลุมท่านไปหมด

แต่เมื่อวานนี้ดูท่านโดดเดี่ยวนะครับก็น่าเห็นใจท่านนะเพราะว่าท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับงานบริหารเมือง

ท่านเคยแต่บริหารผู้ร้าย

นะครับก็ท่านมีฝีมือนะ

แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องให้โอกาสนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าผู้ว่าที่ผ่านมานี่จะไม่มีน้ำท่วมครับ
บางท่านอย่างที่ผมบอกท่านสมัครก็ท่านก็ไม่เดินท่านบอกว่าท่านเดินแล้วไม่ใช่น้ำมันจะลด นะฮะ
แต่บางท่านก็มาบอกว่าให้เราไปอยู่ดอยกันนะครับ ถ้าไม่อยากจะเจอน้ำท่วมอันนั้นท่านก็พูดตรงเหมือนกันนะ

ผู้ว่าท่านนี้ท่านก็พูดเสียงอ่อยท่านผู้ว่าอัศวินก็คงจะไม่ท่วมแล้วล่ะนะครับ

ดังนั้นก็เป็นคำแนะนำจากพวกเรานะฮะคนกรุงเทพ คุณนิวครับเราเป็นผมเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ก็ต้องแนะนำว่าอยู่กรุงเทพแล้วก็ต้องเคยชินกับการน้ำท่วม อย่าไปปฏิเสธหรืออย่าไปคาดหวังว่าจะมี คนไหนจะมาบันดาลให้กรุงเทพไม่ท่วม

ก็เราก็ได้แต่ฝันนะเราอยากจะได้อยู่แล้วล่ะครับน้ำไม่ท่วมเนี่ยรถไม่ติดฝนตกมาแบบนี้ในสภาพวันศุกร์เนี่ย ผมต้องวิ่งนะครับ

เพื่อมาจัดรายการแล้วพี่น้องทุกคนก็คงจะเหมือนกัน

อ่าได้เพราะเรื่องนี้อู๋หลายคนก็อยากรู้

เขาเป็นแพ้ติดคุกมาโอ้เจ็ดปีแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะรู้จากคุณชูวิทย์คือจะได้รับการชดเชยและเยียวยาอย่างไร
ครับเพราะว่าแพ้เนี่ยปกติครับมีอยู่แล้วล่ะครับ

นะฮะแต่ตาคนนี้นายวรวิทย์ใช่ไหม

มันรู้สึกว่าเป็นแพ้ซ้อนแพ้คนอะไรมันจะสวยปานนั้นเป็นแพ้ถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน

แพะอย่างนี้จะได้รับเงินชดเชยไหม จะได้รับการดูแลจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ของกระทรวงยุติธรรมไหม

ไปดูกันถึงเรื่องราวที่มาคือเป็นคดีสืบเนื่องมาแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องนี้ ว่าจะชดเชยเยียวยาอย่างไรสักครู่ค่ะ ครับ

สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย ใช่ กลับมาคุยรายละเอียดของเรื่องแพะซ้อนแพะติดคุกเจ็ดปีกันก่อนมันเป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
แพ้ซ้อนแพ้นี่แม่มันซวยจริงครับท่านผู้ชมครับ
คือนายคนนี้คือนายวรวิทย์มีคดีเมื่อปีห้าสามคดีฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อน

ขี่มอไซค์กันมีทะเลาะอะไรกันแล้วปรากฏว่า ถูกฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย มีถูกยิง
ฝ่ายตรงข้ามนายวรวิทย์เนี่ยนายวรวิทย์มาหกคนใช่ไหม

ฝ่ายตรงข้ามก็นั่งซ้อนสามนะฮะไอ้คนตรงกลางเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตรงตรงกลางถูกยิงนะครับ
อันนี้เป็นปัญหาล่ะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีเรื่องกันมาก่อน
เมื่อต่อสู้กันไปท่านผู้ชมครับถ้าทนายเนี่ยไม่ได้ยกเอาเหตุในการต่อสู้ที่ต่อสู้แล้วเป็นผลให้ท่านผู้พิพากษาได้ดูแล้วเออมันมีส่วนจริง
เช่นเรามีคดีเรื่องฆ่ากันเนี่ยเขาก็เอายกเรื่องไฟนี่มันมืดไปนะแถบนั้นมองไม่เห็นคุณมองชัดหรือเปล่าถามพยาน

นี่คือการสอบพยานและเพื่อให้พยานพูดให้เห็นนะฮะว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยอาจจะก้ำกึ่งทำให้ศาลไม่สามารถลงได้ในกรณีแบบนี้นายวรวิทย์คงไม่ได้ทนายดีปรากฏว่าศาลชั้นต้นลงตลอดชีวิตเลยครับ โอ้โห

สารชั้นต้นลงตลอดชีวิตชั้นอุทธรณ์ก็ลงสิบสองปีครึ่ง

ทีนี้ก็สู้กันนะครับเมื่อปีห้าสามสู้กันมาเรื่อยยนปีห้าเก้าก็ปรากฏว่าปีห้าเก้าเนี่ยเอากันสั้นๆก็คือศาลฎีกายกฮะ

รอดนะครับในระหว่างถูกจำคุกก็จำคุกมาตั้งแต่ห้าสาม ห้าสี่ไปยันห้าเก้าพอศาลฎีกาตัดสินยกก็ออกปรากฏออกมีตำรวจไปรออยู่ข้างหน้าเรือนจำฮะ

ไปเจออีกคดีหนึ่งอันนี้หมายความว่า คดีฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยรอด

นะครับมันก็มีอย่างที่ผมบอกสู้ชั้นต้นยกอุทธรณ์ยกดีกาประหารก็มีครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องการต่อสู้นี้ผมต้องเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับ

การต่อสู้นี่เป็นเรื่องสำคัญทนายที่จะต่อสู้ต้องรู้จักหยิบยกเอาพยานหลักฐานมาต่อสู้เพื่อให้ศาลท่านได้เห็น

สารท่านไม่ทราบหรอกครับต้องเอาพยาหลักฐานมาแสดงมาต่อสู้กันตามกระบวนการพิจารณา

ปรากฏว่าบางคนไม่ได้เอาเรื่องที่ควรจะสู้มาสู้

ถูกต้องครับบางคนไปสู้แล้วเอาเข้าตัวอีก

ยิ่งไปพูดย้ำให้เห็นว่าตัวเองผิดหนัก

ถึงบอกว่ากระบวนการต่อสู้เนี่ยทนายก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งไม่ใช่ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญมากแล้วครับ

สารจังหวัดเดชอุดมที่อุบลราชธานีท้ายสุดก็ลงเสียงดีการอด

ก็เหมือนผมนะครับกำลังจะออกจากคุก

เปิดไปแทนจะเจอญาติพี่น้อง

ก็จะพาไปลดน้ำมนต์

ตำรวจเอารถมารอเจออีกคดีหนึ่งครับ
ปรากฏว่าคดีนี้เป็นคดียาเสพติด

วิทย์นะมีหลักฐานว่ามีการ

หรอกครับ เจ้าหน้าที่เรือนกรมราชทัณฑ์ก็ไม่ให้มีโทรส่งโทรศัพท์นะครับมีไม่ได้พกไม่ได้นะคะ ค่ะ
แต่เมื่อมีหลักฐานว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมีการสั่งซื้อคือมีคนสารภาพ
บอกเออเนี่ยมีนายวรวิทย์เนี่ยโทรมาจากเรือนจำนี่แหละที่อุบล
ซัดทอดไปหานายวรวิทย์ ซัดทอดไปหานายวรวิทย์
ปรากฏว่าเชื่อไหมครับท่านผู้ชมว่านายวรวิทย์มีถึงหกคนนะฮะ
หกคนในเรือนจำที่อุบลราชธานี
แต่ก็ต้องตรวจสอบว่าวรวิทย์ไหนนะ

ก็ท้ายสุดก็ไปได้ในวรวิทย์นี้อีก

ปรากฏว่าออกมาไปโดนตำรวจเนี่ย

แต่การต่อสู้นั้นก็มีท่านดุษฎีใช่ไหม

ปรากฏว่าดีเอสไอก็ไปสอบหลักถงหลักฐานอะไรต่าง

คือในคุกเนี่ยอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มันมีเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมจะต้องดูพฤตินิสัย
คำว่าพฤตินิสัยก็คือดูว่าคนนี้เป็นยังไง

ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีสายนักเลง
นิสัยยังไงคืออยู่ด้วยกันมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นปีปีอะ

ต้องดูออกอยู่แล้วล่ะครับคือมันโกหกกันไม่ได้

คุณชุวิตบอกว่าสันดารหรือว่านิสัยแท้จะอยู่ในคุกเลยในคุก

ท้ายสุดก็ไปเอาเจ้าหน้าที่กรมราชธรรม
ที่ขังที่ดูว่านายวรวิทย์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็ท้ายสุดก็ได้สอบแล้วก็ได้มาเป็นพยาน
ก็คดีแพ้ที่สองนี้ก็หลุด
หลุดจนกระทั่งมีออกมามาพบญาติพบพ่อแม่พี่น้อง

ดูจากข่าวที่อื่นมาก็คงบรรยายไปหมดแล้วล่ะ

แต่ที่ปัญหาคือแทนที่จะไปหาหลวงพ่อ
หรือจะไปหาญาติพี่น้องพาไปเลี้ยงฉลอง
รอดจากคุกแล้วไปไปกินเลี้ยงกัน ไม่ต้องไปอยู่คุกแล้ว

เอาผมเป็นแพ้ไปติดคุกฟรี

แค่ติดคุกก็ไม่สบายใจแล้วค่ะ

วรรณโรคเพราะใช้ช้อนใช้น้ำร่วมกันอยู่กันครับ

ถ้าเกิดไปติดคุกอยู่ในนั้นแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมา

ก็เป็นผลอีกที่รัฐบาลต้องจ่าย

เมียไม่มีงานทำไม่มีใครส่งเสีย

นายวรวิทย์นี่ก็มีอีกห้าคนเป็นคู่คดี

ติดแน่แพ้ติดนานก็เลือกไม่สู้ดีกว่า

ไม่ได้หมายความว่าเขากระทำความผิดนะครับ

ก็เพราะว่าเห็นว่าการไม่สู้นั้นมันดีกว่า

แล้วถ้าเกิดว่าสู้แล้วลงมากกว่า

ชูวิทย์ถ้าไม่ได้ความผิดแล้วจะไปรับทำไม
อยู่ในคุกเนี่ยมันตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ

การไม่มีเงินจะไปจ้างทนายเขียนดีกา

ผมถึงบอกว่าการสู้คดีนี้ไม่ใช่ว่า

อยากจะสู้แต่ไม่มีเงินจะสู้

ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน

ท่านผู้ชมครับมีเงื่อนไขในการเยียวยา
ผู้ที่ตกเป็นแพ้ที่ถูกจองจำ
หนึ่งต้องเป็นผู้ที่ถูกจำเลยดำเนินคดีโดยอายการ

หมายความว่าอายการต้องเป็นโจทย์ฟ้องเท่านั้น
หากเป็นผู้เสียหายไม่เข้าเงื่อนไข
สองผู้ต้องขังนะครับ

สิงหาปีห้าเก้านี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว

ลงเป็นยกผลประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต

มีนะฮะดังนั้นคำพิพากษาตรงนี้เป็นเรื่องละเอียด
กรมคุ้มครองสิทธิ์จะมาดูนะครับ

เพราะฉะนั้นดูที่พยานหลักฐานเป็นสำคัญด้วยนะคะ
อย่างกรณีของนายวรวิทย์เนี่ยถามว่าได้ไม่ได้
อันนี้ต้องได้เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ว่าได้ยังไง

คำพิพากษาต้องฟังเป็นที่ยุติว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิด
หากยังพยานหลักฐานไม่ชัดเจน
สารยกผลประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย

แต่ไม่ได้รับการเยียวยา

อันนี้ต้องเข้าใจนะครับไม่ได้รับการเยียวยา
ทีนี้ถามว่าในระหว่างขังเนี่ย
ค่าตอบแทนผู้เสียหายผมยกตัวอย่างนายวรวิทย์แล้วกัน

คดีหนึ่งโดนไปเจ็ดปีเรื่องคดีฆ่าคนตายโดยไตรตอง

ไปถึงศาลชั้นต้นตลอดชีวิต

โอ้โหเจ็บซ้ำ แล้วซ้ำ อีก ถามว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับ
โดนอะไรผมจะเขียนให้เลยนะครับ

ค่าชดเชยรวมทั้งหมดเจ็ดปี

ต้องคูณสามร้อยหกสิบห้าแล้วครับ

ที่จะได้รับการชดเชยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้

หลังสิงหาเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ได้ ห้าร้อย บาท

เพราะว่าเจ็ดปีเขาติดมาตั้งแต่ปีห้าเก้า

ก็เอาไปคิดเลยนะครับได้สองร้อยบาท คูณไป อันนี้กี่วัน สองพันห้า ร้อย ห้า สิบห้า วัน อ้าวเอาไปเลยค่ะ ห้า ร้อยห้า สิบห้าวัน
ได้อะไรได้ค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลในคุก

ถ้าไม่เจ็บป่วยก็ไม่ได้ สามหมื่น วงเงินเท่าไหร่คะ
บาทสูงสุดได้ สามหมื่น บาท
ได้อะไรอีกได้ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ

แหมมันอยู่ในคุกมันจิตใจมันไอ้นั่นนะต้องฟื้นฟูหน่อย
อันนี้ละสำคัญอันนี้ขาดผลประโยชน์ในการทำมาหากิน
ถูกไหมครับถ้าผมอยู่ข้างนอกผมทำมาหากินเนี่ย
ผมไปนี่ผมได้เท่านั้นเท่านี้ผมไปเป็นพนักงานผมทำงาน
ผมเลี้ยงปลาผมปลูกไล่ทำสวนผมได้เงินนะครับ
ให้สามร้อยบาท ให้สามร้อยบาทเป็นค่าแรงขั้นต่ำ ต้องเป็นค่าแรงขั้นต่ำ
จะอยู่พื้นที่ทางอีสานทางใต้ได้มากกว่าก็ต้องได้มากกว่า
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาแบ่งค่าแรงขั้นต่ำแล้วแต่ภาค
เฉลี่ยแล้วผมให้ สามร้อย บาท สาม ร้อย บาทเขาให้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันหรือ เจ็ด ปีค่ะ ค่ะ
ก็ได้เงินอีก เจ็ดแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นะครับห้ายังไม่จบฮะ
ยังได้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีก็ทนายค่าทนายให้อีกสามหมื่น ค่ะถ้าถ้า
ถ้าหากว่าค่าจ้างทนายมากกว่าสามหมื่นล่ะคะ?
ได้มากสุดสามหมื่นรวมแล้วนายวรวิทย์
จะต้องได้เงิน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้ม ไหมล่ะครับ เจ็ด ปีที่สูญ เสียอิสรภาพ
คุ้มไหมครับผมว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่าอะไรครับ
อิสรภาพมันหอมหวนครับท่านผู้ชมครับเงินเท่าไหร่มันไม่คุ้มหรอกครับ
ไม่มีใครไปเอาเงินขนาดนี้เป็นผมก็ไม่เอาเป็นใครก็ไม่เอา
ไปอยู่ในคุกตั้งเจ็ดปีสองร้อยห้าสิบห้าวันไปกินข้าวแดงแกอยู่ในอยู่ในคุกได้เงิน
และไอ้เงินตัวนี้อย่าคิดว่าจะไปได้เงินจากหลวงง่ายนะครับ
คิดผิดนะครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ คนบางคนบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ก็ดีนะได้ล้านสามทำไมคะ
มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิครับเพราะไอ้เงินจำนวนนี้กรมคุ้มครอง
สิทธิ์เสรีภาพของประชาชนเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเขามีระเบียบเขามีอนุคณะกรรมการ
ซึ่งแต่ก่อนนั้นมีคณะกรรมการอยู่ชุดเดียว ปัจจุบันเขามีการแก้ไขกฎหมายเมื่อเดือน
สิงหาสองห้าห้าเก้าเมื่อปีที่แล้วนี่เองก็เพิ่มให้เป็นคณะอนุกรรมการ
เพื่อจะพิจารณาเพราะคดีมันเยอะนะครับประการถัดมาเนี่ยคุณรู้ไหมคุณนิว

ก็บางคนมัวแต่ไปวัดไงไปลดน้ำมนต์ไงไปเลี้ยงฉลองออกมาดีใจ
เลยกำหนดเวลา อ้าวไม่ได้รับเงินเลยเหรอคะ?
ได้เลยกำหนดเวลาเขาก็ไม่ให้เขากำหนดไว้ว่าหนึ่งปีนะครับ
หมายความว่าเลยไปแล้วก็แล้วไป
ก็จบถือว่าโมคะสละสิทธิ์แล้วได้เงินเป็นก้อนทีเดียวเลยไหมคะหรือ
ไม่ได้ครับเมื่อเลยเวลาแล้วก็ไม่ได้ให้ครับไอ้ตัวนี้คือตัวสำคัญนะฮะ
คือค่าใช้จ่ายเนี่ยนะเมื่อการจ่ายค่าทดแทนสองร้อยก่อนสิงหาห้าเก้า
ได้ สองร้อย หลังสิงหา ห้าเก้าเขาให้ ห้าร้อย
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจ่ายเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินสามหมื่นบาท ค่ะ
จะเป็นความเจ็บป่วยต้องเป็นผลโดยตรงจากการถูกดำเนินคดี
เช่นถูกชกถูกต่อยถูกทำร้ายนะครับ
ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจจ่ายเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ความเจ็บป่วยต้องเป็นผลโดยตรงจากการถูกดำเนินคดี
ค่าขาดผลประโยชน์ทำมาหากินในระหว่างถูกดำเนินคดี
อัตราค่าแรงขั้นต่ำนับแต่วันที่ไม่สามารถประกอบการงานได้ตามปกติ
อันนั้นก็ผมคำนวณให้สามร้อยบาทคูณสองร้อยห้าสิบห้าวันเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าวันค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการจำเป็นในการดำเนินคดีค่าทนายความจ่ายเท่าที่จ่ายจริงในอัตราที่ กำหนด
ค่าใช้จ่ายอื่นเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินสามหมื่นบาท
ทดแทนถ้าถึงแก่ความตายค่าทดแทนจำนวนหนึ่งแสนบาท
ค่ะก็เป็นข้อมูลตัวเลขกลมเอามาบวกลบคูณหารให้ดู
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรตามกฎหมายใหม่บ้าง

ทีนี้ครับมันมีสองกรณี คือเป็นผู้เสียหายกับเป็นจำเลย ค่ะ
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับผู้เสียหายก็คือลูกเมียครับ
ผู้ที่มีเสียหายเช่นสามีไปติดคุกภรรยาไปติดคุกนะครับ
ก็ตัวเองเป็นผู้เสียหายลูกเป็นผู้เสียหายพ่อแม่เป็นผู้เสียหาย
กรณีผู้เสียหายเขาให้รักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท

ฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกินสองหมื่นบาท
ค่าขาดประโยชน์ทำมาหากินตามจ้างขั้นต่ำในจังหวัดไม่เกินหนึ่งปี
ค่าตอบแทนเสียหายอื่นไม่เกินห้าหมื่นบาท

อันนี้ในกรณีทั่วไปกรณีเสียชีวิตก็ยังมีให้อีกครับ
มีแสนค่าจัดการศพสองแสนค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูสี่หมื่น
สิ่งต่างเหล่านี้มีระบุไว้ในกฎหมายใหม่นะฮะ
ซึ่งได้มีการปรับปรุงเมื่อสิงหาปีที่แล้วนี่เองนะครับของกระทรวงยุติธรรม
โดยที่กรมควบคุมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนี่แหละครับ

ทีนี้ นายวรวิทย์เนี่ยก็คงต้องรีบไปดำเนินการ

แต่คุณนิวครับท่านผู้ชมครับก็อย่าไปคิดนะครับ

ขั้นมีตอนมีการยื่นไปและเขาอาจจะปฏิเสธ
ในกรณีไม่ชัดในกรณีนี้อาจจะชัดกรณีไม่ชัด
เช่นคำพิพากษาเนี่ยยังไม่ชัดว่า

เช่นอันนี้ยกความสงสัยให้กับจำเลยนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะไปเรียกร้องได้ทุกครั้ง
จะต้องชัดบริสุทธิ์จริงว่าถูกยกฟ้องเนี่ยไม่มี
เขาเรียกว่าทำภาษาคุกก็เรียกชนะขาดแล้วครับ
โอ้โหซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนตำรวจล่ะส่วนตำรวจนายวรวิทย์ต้องไปฟ้องแพ่งเอาเอง ทุกคนด้วย

อันนี้ก็ต้องไปฟ้องเอาเองนะครับแต่นี่เป็นการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ได้ออกมาให้นะครับ
ค่ะโอ้โหคุยเรื่องนี้แล้ว
เรียกว่าออกรถออกชาตินะคุณชุวิตก็อธิบายได้ละเอียด

เอาเป็นว่าพักกันก่อนแล้วกันช่วงหน้ามาว่าเรื่องนี้กันต่อสักครู่ค่ะ
ตอบคำถามคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาใน เฟซบุ๊กไลฟ์กันหน่อยนะคะ
หลายท่านก็แสดงความคิดเห็นมามากมาย
อย่างบอกว่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเราจะฟ้องพนักงานสอบสวนสองคดีได้เลยไหมคะ

ก็อย่าอย่างนี้เลยนะคุณอย่าไปคิดทะเลาะกับตำรวจเลย
ขอร้องเถอะนะครับอย่าไปเพิ่งไปทะเลาะ
แล้วออกมาปุ๊บก็ต้องไปลดน้ำมนต์ใช่ไหมเข้าวัดเข้าวาก่อน
และก็ต้องมาดูพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนค่าใช้จ่ายกับจำเลย
ถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ทีนี้เราต้องดูด้วยเราบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะในบางกรณีเรารอดเอามาแบบสีเทาหน่อย
เช่นจำเลยยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยในความสงสัย
บางทีสารลงแบบนี้นะครับพยานหลักฐานไปไม่ถึง
แต่ไม่ใช่ว่าจะยกคือแบบว่ารู้แต่พยานหลักฐานไม่มี
อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ชัดเจนอย่างนี้ไม่ ได้ มันไม่ชัดเจน อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่รับผิดชอบกรมคุ้มครองสิทธิ
และเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมท่านต้องไปนะครับ
เงื่อนไขการจ่ายเงินต่างผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ
อายการต้องเป็นคนฟ้องระหว่างถูกขังของศาลเท่านั้นนะครับ

พิพากษาต้องฟังเป็นยุติว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิด
หากยังพยานหลักฐานไม่ชัดเจน
สารยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
ได้รับการยกฟ้องแต่ไม่ได้รับการเยียวยา

ค่าตอบแทนผู้เสียหายพศ
สิงหาปีที่แล้วนี่เองเขาปรับให้เป็นห้าร้อย

คุณชูวิทย์แล้วแพ้ที่อยู่ในคุกมีอีกเยอะไหมคะ?
คุณคุณนิวไม่มีใครอยากเป็นแพ้หรอก
ใครเป็นแพ้ก็ซวยตายนายวรวิทย์นี่เป็นแพ้สองที

ถามว่ามีแพ้ไม่แพ้มันก็ต้องมีล่ะครับ
เพราะว่าการต่อสู้เนี่ย

นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเจอทนายไม่ได้เรื่อง

คดีแบบที่ว่าเป็นคดีฆ่าคนตายอะไรเนี่ยนะ
มันต้องถี่ถ้วนสารต้องดูชัดเจน
การสู้กันเนี่ยในกระบวนการของศาลเนี่ย
ต้องมีทั้งทนายโจทย์ทนายจำเลย
สู้กันดูสิว่าใครเก่งกว่าใคร
และสามารถนำมาพิสูจน์ให้สารท่านได้เห็น

ครับเพราะว่าวิธีการต่างเหล่านี้
แล้วแต่การต่อสู้นะครับแล้วแต่พยานหลักฐานไม่ได้มา
ความว่าท่านจะไปสวดมนต์นั่นไปขอความสงสารเอามา
ปะปนกันไม่ได้ นะครับค่ะ แบบนี้จะพึ่งกฎหมายพึ่งตำรวจพึ่ง ระบบ ได้หรือ เปล่าก็อย่าง ที่บอกแล้วครับ เรา อย่าพึ่งนะครับ
ปฏิรูปตำรวจเนี่ยตรงนี้สิครับที่เรื่องสำคัญนะครับ

ได้ด้วยนะ ได้ด้วยนะฮะการ
การที่เขาแก้ไขของกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย
ก็ได้พิจารณาถึงสิทธิเสรีภาพของคน
ที่ไม่ได้กระทำความผิดผู้บริสุทธิ์เป็นแพ้
ถามว่าการเป็นแพ้นี่มีเยอะไหมก็อย่าให้ผมพูดเลยครับ
เพราะว่าขั้นตอนมันต้องมาทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นทาง ตำรวจ ค่ะ
มาถึงกลางทางอายการ
และไปถึงปลายทางสารผู้พิพากษา

ถ้าต้นกระดิกท้ายมันก็ต้องมีปัญหาหรอกครับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้ใครเป็นแพ้นะครับ

จะไปเรียกร้องชดเชยเยียวยาอย่างไร
อีกเรื่องหนึ่งคุณชวิตบอกว่าอยากจะคุยมากเลย

คือการค้ามนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่มีประเทศไทย
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะประเทศไทยทำไมมันเยอะจัง
เดี๋ยวไปเจอที่แม่ห้องศรเดี๋ยวเจอที่สุพรรณ
เดี๋ยวไปเจอที่หัดใหญ่นะครับ
อเมริกาก็มีครับไม่ใช่ไม่มี
เปิดเผยว่าทางการสหรัฐได้ตั้งข้อหาค้ามนุษย์ให้กับชาวอเมริกัน
และชาวไทยจำนวน สามสิบแปด คน
เมื่อวานนี้ ฐานล่อลวงสาวไทยหลายร้อยคนมาจากเมืองไทยข้อหา อะไรคะ
เพื่อมาขายบริการทางเพศที่สหรัฐ
ทำรายได้มากถึงสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ

เพื่อหลอกลวงให้ไปขายประเวณีแก๊งใหญ่ที่สุด
ที่ถูกตั้งข้อหาในสหรัฐ

ในอดีตนี่ผมเป็นคนให้ข้อมูลกับสถานทูตสหรัฐอเมริกา

อัครราชทูตท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับ
ชื่อมิสคริสติน่าหรือไงเนี่ยนะครับ

การเอาผู้หญิงไทยไปที่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ผมก็ทำนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ ค่ะ
ผมให้ข้อมูลเพราะผมมีข้อมูลเยอะ และผมก็เอาผู้ที่เกี่ยวข้องครับคนที่เขารู้เรื่องนี้ไปนั่งคุยกับบรรดา เอฟ บี ไอ
เมื่อผมให้ข้อมูลไปผมจำได้ปีนั้นมันปี๕๕
ขณะนั้นผมเป็นสอสออยู่นะครับ
การไปต่างเหล่านี้มันไปตามเมืองใหญ่นะครับ
การไปก็มีการคุ้มครองก็คือ
ไปกับผู้ชายนะครับ

พากันไปเป็นคู่สามีภรรยา

หรือกรณีที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับ
เวลาไปเนี่ยอ้างว่าเป็นผัวเมียนะครับ
ผู้ชายอาจจะเป็นคนเกาหลีหรือเป็นคนสหรัฐนะครับ
พาผู้หญิงไทยไปอ้างว่าเป็นภรรยานะครับ

จับสอบเลยครับถ้าเขาสงสัยจับสอบยังไงครับ
สามีผู้ชายเข้าห้องนี้ผู้หญิงเข้าห้องนี้
เช่นอยู่ที่บ้านเป็นแฟนกันใช่ไหม

ใช้ยาสีฟันสีอะไรยาสีฟันยี่ห้ออะไร

นะคือถามในสิ่งที่เป็นส่วนตัวมาก

ดังนั้นถ้าตอบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งกลับ
เขาส่งกลับก็ถือว่าไม่รับเข้า
แต่กรณีของการที่เข้าไปเนี่ย

อ้างว่าจะพาไปทำงานเป็นนิยายซ้ำซาก
ซึ่งผมเห็นมาแล้วหลายครั้งหลายครา
สำหรับบอกใครก็ไม่เตือนเตือนก็ไม่เชื่อ

เขาเรียกว่าค่าแท็กค่าประกัน

ก็มักจะเป็นสถานที่ซึ่งเป็น

สถานที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตโมโหลานอะไรหรอกครับ
เป็นตึกแถวบ้างสองห้องบ้างสามห้องบ้าง

ก็ทำงานกันแบบโหดร้ายมากแหละครับ
ทำงานในระยะเวลา สามสิบ นาที ยี่สิบ นาทีต่อรอบ
ใช้เวลาวันหนึ่งรับแขกถึงเจ็ดถึงแปดรอบถึงสิบรอบไปถึงสิบห้ารอบยี่สิบรอบก็มี
ดังนั้นเงินที่ได้รับเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเงินได้นะครับ
เงิน จะถูกเก็บไว้ฮะเพราะว่าเอาไปหักไง ค่ะ
ที่เมื่อกี้แสนหรือแสนห้าไงตอนมาตัวเครื่องบินยังไม่ได้จ่ายเลย
แล้วใครจะมีเงินแสนห้าถ้ามีเงินแสนห้าก็คงไม่ไปทำ
ดังนั้นถูกเงินถูกหักไว้ถูกหักไว้
พอได้เวลาจังหวะมันเรื่องแปลกมากครับ
พอสักสามเดือนนะครับตำรวจบุกเลยครับ
ถูกส่งกลับครับเงินไม่ได้ด้วยครับ
ทำงานฟรีเหรอคะ ทำงานฟรีครับและโดนส่งกลับด้วย
จะเป็นในลักษณะนี้เพราะว่าอะไรหน้าตาเด็กเก่าแล้วนะ

ไอ้นี่ตำรวจมาบุกต้องรีบหนีแล้วนะ
ไม่หนีไปตำรวจมาแล้วโดนขังอีกนะ
หนีครับหนีก็โดนส่งกลับ

ลาสเวกัสลอสแองเจลิส
ชิคาโกนิวยอร์ก แอตแลนตานะครับ
เป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ในบริเวณของ

ชิกาโก้นี่ก็ใช่นะครับ
บริเวณที่มีคนเอเซียอยู่เยอะต่าง
ไม่ว่าจะทั้งแคลิฟอร์เนียนะครับ

จะเป็นการนวดนะครับเป็นการร่วมมือกัน
ผมให้ข้อมูลต่างเหล่านี้ไปกับสถานทูตสหรัฐไป

การเดินทางจากประเทศไทยไปสหรัฐ
ใช้ช่องทางจากกรุงเทพไปพักที่ โตเกียว
แล้วจากฮาวายก็ไปที่ แอล เอ ก่อนนะครับ
จาก แอล เอ ก็ค่อยกระจายไปทางชิคาโก
ไปทางตรงกลางนี่ก็มีเท็กซัสอีกที่

ก็เพราะว่าเครื่องบินมันไม่มีตรงไงครับ

ฮาวายไปคาลิฟอร์เนียอีกหกชั่วโมง

ว่าการไปทำงานต่างเหล่านี้ถูกล่อลวงไป
และในบางกรณีไม่ได้รู้เรื่อง

ไม่ได้รู้เรื่องอะไรสามีภรรยาหรือว่าผู้หญิงนะครับ
มีเงินก็อยากจะไปเที่ยวนะครับ

เป็นผู้หญิงไทยสงสัยมาทำงาน

ไปสอบสวนไปค้นตรงค้นตัวสอบถามประวัติ
ประการแรกที่เราต้องมีผมแนะนำก่อนเลยคือ

เอาให้เห็นชัดเจนว่าเราไปเที่ยว
มีขากลับไหมบางคนบอกไม่ได้มีขากลับ

ข้อที่สองสถานที่ทำงานมีไหม

เช่นมีนามบัตรนะครับ

เออแล้วยูจะไปเที่ยวที่ไหนเหรอมาเกาหลี

สุภาพสตรีไทยเนี่ยบางทีไปกันเอง

เคชั่นของบ้านเขาเขาไม่ได้เห็นอย่างนี้ด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเรื่องราววันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องที่ทำให้เราฟังแล้ว

ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่คุณชุวิตจะตีแสกหน้า
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่อง

พร้อมทั้งข้อมูลส่งมาเลย

เราจะได้ตามเรื่องให้กับคุณผู้ชม

หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวให้คุณชูวิทย์ได้ คอก็หมดแล้วด้วยนะครับเพราะว่า
ไปพักกัน แน่นอนให้คุณชูวิทย์ หายไวๆด้วย เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้พักแล้วนะครับ และจะไปหาข้อมูลด้วยครับ
ทุกเรื่องราววันนี้ที่คุยกันเชื่อเหลือเกิน

อาทิตย์หน้ามาตาสว่างกันนะคะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ